เพราะว่าคราวนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันเล่นแอปหาคู่

เล่นพนันไปซื้อยาเสพติดดูกันหน่อยไหม
จังหวะที่รวบตัวได้ดิวบางไซค่ะ
ชูดูบัตรประชาชนหน่อยชื่ออะไร

รวจ

รายแรกดิวทำที่วัดโบสถ์กี่ครั้ง

ยังไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำทำไมดิวไม่ทำอย่างอื่นไปหลอกเขาเขาเสียใจนะ

จะต้องเป็นสาวอวบ
เพราะอะไรเพราะอะไรรู้ไหม

คนที่ดูข่าวอยู่นี่ขมวดคิ้วเอียงคอ
ทำไมทำไมต้องเลือกสาวอวบเดี๋ยวก่อน

แต่วินาทีเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนี่คือ

แล้วก็ตำรวจชุดสืบเข้าไปจับกลุ่ม

นายพัชรพลนิ่มอนงค่ะอายุสามสิบเก้าปี

จะเลือกเหยื่อที่เป็นสาวอวบ

เฮ้ยเธอน่ารักอะ เออเนี่ยโอ๊ย เฮ้ย

เฮ้ย มันมีกลุ่มรับซื้อของโจร
แล้วเนี่ยค่ะที่ถามว่าทำไมทำไมต้องเลือกเป็นสาวอวบเพราะอะไร
ดิวเขาบอกว่าสาวอวบนัดง่ายยังไงนะพี่เบิร์ต

ไม่หรอกคือมันไม่เป็นเหตุเป็นผล
คือเขาอาจจะหลอกคนแรกแล้วบังเอิญจะเป็นผู้หญิงอวบ
แล้วก็เลยอาจจะใช้ตรงจุดนี้ตัดสินใจ
ไม่ใช่หรอกไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลกันเลย

แต่คือเขาบอกนะบอกว่าก่อเหตุมาโอ้โห
เป็นสิบครั้งแล้วไม่มีงานทำไงดอม

ใช่แล้วโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะ

ไม่รู้จะหาเงินทางไหนก็ใช้วิธีนี้ละกันง่ายดี
ตำรวจรวบตัวได้ไงก็เลยมีหมายจับสารจังหวัดปฐุมธานี
ข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นและตรวจยึดของกลางเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
มีเงินสดอีกจำนวนนึงแล้วก็เอาดิวเนี่ยส่งให้สพ.
สามโคกที่ปฐุมธานีเหยื่อมาชี้ตัว
อ้าวชี้ตัวถูกหมดเลยคนนี้แหละคนนี้แหละดิว
จนต้องนั่งคุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษเหยื่อแบบนี้
นี่แล้วมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่ยึดมาเนี่ยเขาก็คืนให้กับเหยื่อนะ

คือไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าอวบ

เออแต่เขาก็ไม่อวบ
บางทีพี่เบิร์ตก็นัดบางทีดอมก็นัด
สาวอวบน่ารักจะตายนะครับคุณผู้ชมครับ